ผู้ชายคนนี้จอดรถลงไปทิ้งขยะกลับมาอีกที
เอ้า มีแขกไม่ได้รับเชิญครับแม่แต่เขาบอกว่าน่ารักซะด้วย
นี่ครับขึ้นมานั่งแบบนี้เลย แล้วนั่งเรียบร้อยรัดเข็มขัดหรือเปล่า
ถ้ารัดได้คงรัดไปแล้ว ไม่รู้ว่าพี่ไปไหน ผมไปด้วย
โอ้โหผู้ โดยสาร นี่ แหละครับเหตุเกิดที่ซอยพุทธบูชาสามสิบหกทุ่ม ค่ะ
กรุงเทพนะฮะคุณกฤษณะเจริญสุขบอกว่ากำลังจะกลับบ้าน
จอดรถทิ้งขยะในซอยบ้านแล้วไม่ได้ปิดประตูรถ
ขึ้นมาปั๊บนี่ฮะ นั่งรอจะไปด้วยอยู่ นะครับ ครับแล้วทำยังไงอะ
ต้องมีเจ้าของสิหมาแบบนี้ขับรถไปทุกหมู่บ้านเลยในซอยนะครับ
ถามรอปภมีหมาหายไหมมีหมาหายไหมปรากฏว่ามีรอปภอยู่ที่หนึ่ง
บอกว่าอ๋อจำได้จำได้ พาไปหาเจ้าของบ้านโอ้โห
คุณผู้ชมเจ้าของบ้านเห็นเท่านั้นแหละครับดีใจ ร้องไห้ใหญ่ เลยฮะ อื้อฮือ ค่ะ
แม่เขาก็วิ่งลงมาแล้วก็เรียกแล้วก็ตามที่ผมร้องไห้
ไปไหนมาอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมากอดมาอะไรอย่างเงี้ย
คือคงคิดถึงกันมาก ใช่ ก็เลยแบบ ผมดีใจ
ผมก็จะร้องไห้ตอนที่เขาเจอพี่เพราะว่าเขาหายไปสามสี่วัน
อืมแล้วหมาตัวนั้นชื่ออะไรนะ ผมอันเนี้ยผมต้องนั่งคือแม่ยายเขา
ของเจ้าของอะเขาเรียกไอ้ปิ้ง อ๋อ เขาเรียกไอ้ปิ้งแล้วผมได้ยิน
แต่ผมได้ยินไม่ชัดนะว่าว่าเขาคุยกับลุงยางเขาบอกว่า
ไอ้หมูปิ้ง ใช่ผมเลยคิดว่า หรือเปล่า อ๋อ เราก็เลยคิดว่า
ชื่อหมูปิ้ง แต่คำแรกที่ผมได้ยินก็คือไอ้ปิ้ง อ่าเนี่ยครับ
คุณอัชราไตรวิจิตรคุณนะครับเป็นเจ้าของหมูปิ้งบอกก็ชอบเที่ยวเนี่ย
หมูปิ้งชอบปีนรั้วออกไปนอกบ้านหนีเที่ยวบ่อยนะครับ
เคยหนีออกจากบ้านไปแล้วนะโอ้โหครั้งนี้เนี่ยหายไปสามวันเลยครับ
ต้องมีคนมาส่งประจำ ครั้งแรกอะค่ะเขากลับไม่ถูกเขาออกไปเลย
หายไปเลยสองสามวันนะคะก็เลยจ้างรอปภค่ะว่าถ้าเจอ
อย่างเงี้เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยหาหน่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
อันนี้เขาก็ไปจับมาอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งประมาณร้อยเมตร
เขาจับมาให้ แล้วก็มีครั้งเนี้ยค่ะ อ๋อ
ก็คือครั้งนี้ครั้งที่สอง อ่ามียิบย่อยอีกค่ะ แต่ว่าจะมี
มียิบย่อยอีกแต่ว่าไปไปมามา อืม
ยินดีต้อนรับกลับบ้านค่ะหมูปิ้งแหมรู้จักขึ้นรถซะด้วย ครับ